ช่วยกันตามหาแม่คนหนึ่งหน่อยนะฮะทิ้งลูกสามคนเอาไว้กับญาติ
อ้างว่าจะออกไปซักผ้าแล้วก็หายตัวไปตั้งแต่วันที่สิบแปด
ตามหาตัวไม่เจอคุณพ่อเองก็มาติดคุกปล่อยลูกสามคนไว้ตามชะตากรรมนะครับ
กรณีเฟซบุ๊คท่านหนึ่งนะฮะได้มีการโพสต์ภาพและข้อความนะฮะ
ก็มีภาพของแม่ของเด็กด้วยแล้วก็เด็กทั้งสามคนนี้
พร้อมประกาศขอความช่วยเหลือให้ติดตามตัวแม่ที่ทิ้งลูก
กับญาติญาติห่างดูแลพร้อมข้อความระบุว่า
แม่เขาบอกว่าแม่ใจร้ายมากทิ้งได้ลงคอ
บอกลูกว่าเดี๋ยวมาจะไปซักผ้าที่ไหนได้ทิ้งลูกไว้
หลังหายไปติดต่อกลับก็โทรไม่ติดพร้อมเปิดเผยว่าตอนนี้เด็กอยู่ในการดูแลของครอบครัวเราค่ะ
เพราะญาติฝ่ายแม่ก็ติดต่อไม่ได้เคยติดต่อไปแล้วแต่ก็ปัดความรับผิดชอบ
เขาบอกให้ไปไว้ที่สถานสงเคราะห์เด็กละกัน
หลังจากมีการเผยแพร่โพสต์นี้ออกไปชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าแม่เด็กนั้นไม่ควรกระทำเช่นนี้
อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือหน่อยเพราะสงสารเด็ก
แล้วอยู่กันแบบนี้คุณผู้ชมดูสิเด็กคนโตอายุแค่เก้าขวบ
นะแล้วก็อยากจะให้คนไปดูแลหน่อยตอนนี้ก็มีผู้ประสงค์บริจาคเงินเข้าไปช่วยเด็กแล้ว
ความคืบหน้านี่ภาพที่นักข่าวลงไปเจอไปดูเนี่ยนะ
อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลท่ามไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
เด็กสามคนมีเด็กชายพี่คนโตอายุเก้าขวบ
น้องคนกลางเด็กผู้หญิงอายุสามขวบ
และน้องคนเล็กเป็นเด็กผู้หญิงอายุเพียงหนึ่งขวบนะครับ
ทั้งสามคนอยู่ในบ้านหลังนี้โดยมีนางสถาพรหมพิรมอายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นเครือญาติห่างของพ่อของเด็กมาดูแลน้อง

พ่อเด็กเนี่ยเพิ่งติดคุกถูกสารพิพากษาให้จำคุกไป
นะครับ ทางด้านของนางสาวเยาวลักษณ์ พรหมพิรมผู้โพสต์เฟซบุ๊ก

แจ้งข้อมูลเอาไว้กับสถานีตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช

เพื่อต้องการจะไปขอให้ช่วยเหลือติดตามมันดากลับมาหน่อย
แต่ตำรวจบอกว่าทำไมไม่เลี้ยงเองอะ

ก่อนที่จะออกเอกสารให้หนึ่งฉบับ
เพื่อให้ไปติดต่อกับสำนักงานโทรศัพท์มือถือ

แต่เอกสารนั้นกลับใช้ไม่ได้
จากนี้พยายามติดต่อแม่เด็กทุกช่องทาง

และติดต่อไปที่ญาติของแม่ของเด็กที่พัทธลุงกลับตอบกลับมาว่า

แล้วก็ไม่ยอมรับหากเด็กไม่มีคนเลี้ยง
เอาไปไว้ที่สถานสงเคราะห์แล้วกัน

ผู้โพสต์ยืนยันนะว่าการโพสต์นี้เป็นเรื่องของพยายามการแก้ไขปัญหา
ไม่ได้ต้องการจะเอาเงินหรือว่าเอาสิ่งของบริจาค
แค่ต้องการตามตัวแม่ของเด็กให้กลับมาดูแลลูกของเขาทั้งสามคนที่ทิ้งไปเท่านั้นเองนะครับ
ใครที่รู้จักแม่เด็กนั้นติดตามให้กลับมารับผิดชอบลูกของตนเองด้วยนะครับ